คุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่เป็นห่วงนะคะนางเอกสุดฮอตเบลล่ารานีนะคะ
ซึ่งก็ไปร่วมงานกับท่านชายอดำนะคะคุณชายอดำ
ซึ่งก็ไปงานประกาศรางวัลแห่งหนึ่งนะคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะคุณเบลล่าก็ได้โพสต์ผลตรวจรอบแรกนะคะว่าไม่ติดเชื้อค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างกักตัว สิบสี่ วันค่ะ
สรุปเลยคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีคนดังแล้วก็ศิลปินดาราติดเชื้อเพิ่มขึ้นกว่าสิบคน
อย่างที่เห็นหน้าจอเลยนะคะตามภาพเลยค่ะ
คู่พี่น้องนะคะคุณโยยศวดีคุณเออัญชาลี
ไฮโซแชมป์บอลเชิญยิ้มแจ๊ดชวนชื่น
นนทนนโดมจารุวัฒน์คุณชายอดำนะคะหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล
และสองลายล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็คือ
คุณนิวเคลียร์หันศาแล้วก็พี่วิลลี่แมคอินทอสนั่นเองนะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็เราได้อัปเดตนะคะ
ของผู้รายชื่อผู้ที่ติดเชื้อโควิดในวงการบันเทิงนั่นเองคุณผู้ชม
พูดถึงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคุณแมททิวเองก็เหมือนกันนะคะ
หลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าคุณแมททิวเป็นยังไงบ้าง
ได้ข่าวว่ามีการเกี่ยวข้องกับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ล่าสุดผลออกมานะคะคนรอบข้างรอบตัวในค่ายมวยเนี่ย
ผลเป็นลบนะคะ
เออคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็โล่งไปเปาะหนึ่งนะคะ
แต่ว่าคุณแมททิวก็ยืนยันว่าจะกักตัวเองให้ครบทั้งหมด สิบสี่ วัน

ใช่นะคะต้องคอยอัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐเรานี่แหละค่ะ